สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ในวันที่ห้าตุลาคมนี้ค่ะจะมีปรากฏการณ์ปรากฏการณ์หนึ่งนะคะ
เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์การรวมตัวของดาวทั้งสี่ดวงนะคะ
ได้แก่ดาวอาทิตย์จันทร์อังคารแล้วก็พุธเรียงกันแบบนี้เลยนะคะ

ซึ่งการเรียงตัวของดาวทั้งสี่ดวงนี้นะคะจะส่งผลดีกับสี่ราศีด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยดีกว่าค่ะว่าสี่ราศีผู้โชคดีจากปรากฏการณ์การรวมตัวของดาวทั้งสี่ดวงนี้
จะมีราศีของคุณหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันนะคะ
สำหรับกลุ่มราศีแรกนะคะเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มราศีที่ดวงดีคูณสองค่ะ
ราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีกันนั่นเองค่ะ
สำหรับชาวราศีกันนะคะช่วงที่ผ่านมาค่ะ
คุณต้องเหนื่อยแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะมีอุปสรรคเข้ามาแบบไม่ปราณีปราศัย
งานเยอะงานหนักมากเกินกว่าที่คุณเนี่ยจะรับไหวแต่ว่าในช่วงวันที่ห้าตุลาคมที่กำลังจะถึงนี้นะคะ
ก็เรียกได้ว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะเนื่องจากจะมีดาวเนี่ยเข้ามามาลุมมาตุ้มในราศีของคุณถึงสี่ดวงนะคะ
แน่นอนว่าการที่มีดาวเข้ามาลุมอยู่ในดวงชะตาของคุณเนี่ย
จะทำให้คุณเนี่ยจะต้องเจอกับความวุ่นวาย
ต้องเจอกับคนหมู่มากงานก็อาจจะยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ
แต่ว่าชาวราศีกันนั้นจะมีโอกาสที่จะประสบพบเจอกับความสำเร็จแล้วนะคะ
ถ้าสมมติว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะชาวราศีกันคนไหนที่เจอกับอุปสรรคปัญหา
อุปสรรคปัญหาเหล่านั้นก็จะคลี่คลายไปนะคะจากเรื่องใหญ่จะกลายเป็นเรื่องเล็ก
จากเรื่องเล็กก็จะหายไปเลยค่ะ สำหรับราศีต่อมานะคะ
ที่ดวงดีคูณสองนะคะนั่นก็คือชาวราศีสิงศ์นั่นเองค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะในช่วงนี้เรียกได้ว่าเหนื่อยจริงแบบไม่มีสแตนอินนะคะ
เวลาที่คุณเนี่ยจะคิดจะทำอะไรเนี่ยคุณก็ต้องลงมือทำด้วยตัวของคุณเองนะคะ
จะไปหวังพึ่งพาคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าในช่วงนี้ค่ะฟังดูเหมือนจะไม่ดีแต่จริงแล้วก็มีเรื่องดีอยู่เรื่องหนึ่ง
ให้ชาวราศีสิงศ์ได้ชื่นใจนะคะนั่นก็คือเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะ
โดยรวมนะคะถือว่าดวงการเงินของชาวราศีสิงศ์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะคะ
เพราะว่าจะมีรายได้นะคะเข้ากระเป๋าของชาวราศีสิงศ์เรื่อย
แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะถือว่าค่อนข้างคล่องตัวดี
ไม่มีปัญหาอะไรให้ชาวราศีสิงศ์ต้องกังวลใจนะคะ
แต่ว่าการเงินของชาวราศีสิงศ์เนี่ยออกแนวเป็นเงินหมุนค่ะ
ก็คือหมายถึงว่าเวลาที่มีเงินเข้ามาแล้วก็จะมีเงินผันออกไปนะคะ
แต่ว่าไม่ใช่การใช้จ่ายแบบสุรุยสุรายนะคะหรือว่าซื้อของไร้สาระค่ะ
เพราะว่าชาวราศีสิงศ์นะคะมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องที่จำเป็น
หรือว่ามีการใช้จ่ายเพื่อการลงทุนเกี่ยวกับการสร้างอนาคต
หรือว่าเป็นการลงทุนเพื่อต่อยอดผลกำไรในวันข้างหน้าค่ะ
ส่วนกลุ่มราศีต่อมานะคะเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มราศีดวงดีคูณสิบนะคะ
ราศีแรกค่ะก็คือชาวราศีมังกรนะคะสำหรับชาวราศีมังกรเรียกได้ว่าดวงดีจัดหนักมหาโชคหล่นทับจะโชคดีสองเด้งนะคะ
สำหรับโชคดีเด้งแรกค่ะก็คือชาวราศีมังกรเนี่ยจะโชคดีจากการที่ดาวพระหัสบดี
ซึ่งเป็นดาวบุญใหญ่นะคะเป็นดาวแห่งความสำเร็จย้ายเข้ามาทับในดวงชะตานะคะ
ส่วนโชคดีเด้งที่สองเนี่ยก็คือในวันที่ห้าตุลาคมนี้ค่ะ
เลยทำให้ดวงชะตาของชาวราศีมังกรที่ดีอยู่แล้วเนี่ย
เพราะฉะนั้นค่ะชาวราศีมังกรนะคะถือว่าดวงชะตาเนี่ย
มีความโดดเด่นขึ้นแท่นเป็นราศีอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ
เรียกได้ว่าดวงดีแบบจัดหนักความสำเร็จจัดเต็มค่ะ
ถือว่าในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงโอกาสเป็นช่วงจังหวะที่ดีค่ะ
ที่ชาวราศีมังกรนะคะเวลาที่จะคิดจะทำอะไรเนี่ยก็เหมือนกับโชคดีเข้าข้าง
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าสมมติว่าชาวราศีมังกรอยากจะทำอะไรอยากจะเริ่มต้นอะไรในช่วงนี้
ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะที่คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่งานใหม่
หรือว่าการลงทุนใหม่ใหม่ถ้าสมมุติว่าคุณเริ่มต้นในสิ่งใหม่ในช่วงนี้
ก็เรียกได้ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ
ที่งานนั้นการลงทุนนั้นสิ่งนั้นจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในอนาคตนั่นเองค่ะ
สำหรับอีกราศีนะคะที่ดวงดีดวงปังคูณสิบปังต่อไม่รอแล้วจ้า
นั่นก็คือชาวราศีพิจิกนั่นเองค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกราศีหนึ่งที่ดวงปังดวงเฮงมากในเรื่องของการเงินนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นราศีที่คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองนะคะ
ชาวราศีพิจิกษ์เรียกได้ว่าดวงดีแบบทั่วหน้าดวงดีกันทุกคนเลยค่ะ
โดยเฉพาะคนที่ทำงานในเบื้องหลังไม่ค่อยออกหน้า
แบบนี้มีสิทธิ์ราชรถมาเกยเลยนะคะ
ยังไงหมอไก่ขอแสดงความยินดีกับสี่ราศีผู้โชคดีเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ
แต่ราศีอื่นค่ะก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจไปนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำค่ะให้คุณหมั่นทำบุญสร้างกุศลเอาไว้เยอะนะคะ
เพราะว่าผลบุญค่ะจะส่งผลทำให้ดวงชะตาของคุณดีโดยอัตโนมัตินะคะ
สำหรับวันนี้ค่ะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ